นักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ที่ทำผิดพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ
ในกรณีที่ไปแจกแผ่นพับรณรงค์ให้ประชาชนโหวตโน
ที่จังหวัดราชบุรีก็ปฏิเสธที่จะเข้าสู่กระบวนการสมานฉันท์นะครับ
พร้อมได้ยื่นคำร้องต่ออายการขอให้ถอนฟ้องในคดีดังกล่าว
ขณะที่สารรัฐมนูลได้นัดลงมติตีความร่างรัฐมนูล
ประเด็นคำถามพ่วงในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ
โดยสารรัฐมนูลได้พิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการร่างรัฐมนูล
ส่งร่างรัฐมนูลซึ่งแก้ไขส่วนที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้อง
ผลการออกเสียงประชามติในประเด็นเพิ่มเติมคำถามพ่วง
เพื่อให้พิจารณาว่าขัดกับผลการออกเสียงประชามติหรือไม่
โดยสารได้อภิปรายนำไปสู่การวินิจฉัยและนัดแถลง
ด้วยวาจาก่อนการลงลงมตินะครับแล้วก็ลงมติในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ขณะที่กลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่
ประกอบด้วยนายปากรอารีกุลนายอนันต์โลเกตนายอนุชารุ่งมรกฏ
นายพานุวัฒน์ทรงสวัสดิ์ชัยและนายทวีศักดิ์เกิดโภคา
นักข่าวหนังสือพิมพ์ประชาไทยได้มาขึ้นศาลจังหวัดราชบุรี
หลังสารนัดให้มาทำการสมารณชัน
กรณีทำผิดพระราชบัญญัติประชามติแจกเอกสารแผ่นพับ
ซึ่งมีข้อความโจมตีการทำงานของรัฐบาล
และมีข้อความ เจ็ด สิงหาร่วมกันโหวตโน
ไม่รับกับอนาคตที่ไม่ได้เลือก
ซึ่งพนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องทั้ง ห้า คน

นายปากรระบุว่าทางกลุ่มได้ปฏิเสธ

และเมื่อช่วงเช้าก็ได้ไปยื่นคำร้องต่ออายการสูงสุด
เพื่อขอให้อายการถอนฟ้องในคดีนี้
เนื่องจากการทำประชามติผ่านไปแล้ว
และนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
เคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าการแจกสติ๊กเกอร์ไม่ผิด
ถ้าจะสมารณชันทางอายการก็ต้องถอนฟ้องด้วย
พร้อมยืนยันว่าจะไม่รับสารภาพและต่อสู้คดีให้ถึงที่สุด
โดยสารนัดฝ่ายโจทย์และจำเลยอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ